นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไกลบ้าง
ก็เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ

ทางด้านของนางนุจนาสมศรีอายุห้าสิบเจ็ดปี

ถ้าเกิดคุณผู้ชมไปทานลืมเอาไว้ได้คืนแน่นอน
แล้วก็ถ้าไปทานร้านเจมานี่ชื่นชมเขาด้วยนะ

แล้วก็นางเทวีโพแก้วอายุสี่สิบปีพนักงานในร้าน
เดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบานสำราญราชบอกว่า
กระเป๋าได้ครับเป็นกระเป๋าสีดำเก็บได้หนึ่งใบ
ภายในร้านก๋วยเตี๋ยวของตนเองนี่แหละนะครับ
ที่ตั้งอยู่ริมถนนบุญสิริเขตพระนครของกรุงเทพ
จึงนำมามอบให้กับตำรวจเพื่อตามหาเจ้าของนะครับ

พันธุ์ตำรวจเอกชุมพลหาญชนะโยธิน
ผู้กำกับการสอนอสำราญราชก็ตรวจสอบกระเป๋า
พบว่าข้างในอย่างที่คุณสืบสกุลบอก
มีทั้งเงินสดนะฮะสี่แสนสามหมื่นบาท
ทองคำแท่งรวมสามสิบบาท
และทองคำรูปภัณฑ์ทั้งสร้อยคอทั้งแหวน
แล้วก็ยังมีสร้อยคอทองคำที่เป็น
พร้อมพระเครื่องสมเด็จวัดปากน้ำเลี่ยมทองหนึ่งเส้น
รวมทั้งหมดกว่าสองล้านบาทนะครับที่สำคัญ
มีเอกสารส่วนตัวระบุชื่อว่าเป็นของนางสาวดารุณีพงภัยบูล
อายุ ห้าสิบ ปีเป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
ก็จึงค้นหาเบอร์โทรศัพท์เพื่อติดต่อเพื่อจะส่งคืนทรัพย์สินให้
เป็นห่วงเจ้าของกระเป๋าเหมือนกันนะ
ถ้าพกสมบัติไปเยอะแยะขนาดนี้
คือสองล้านนะคุณฮะถ้าเป็นเรานี่คือแหมจะได้คืนหรือเปล่ายังไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
ทางด้านของนางนุจนาก็เล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าขณะที่กำลังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ร้านเนี่ย
มีลูกค้าที่เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับ
เดินถือกระเป๋าใบดังกล่าวไปนั่งสั่งก๋วยเตี๋ยวรับประทานครับ

ต่อมาไปสังเกตเห็นว่าลูกค้าลืมหยิบกระเป๋าไปด้วย
จึงฝากจึงมีการเฝ้ารอจนถึงเวลาที่ปิดร้าน
ก็ไม่มีใครกลับมารับนะฮะแล้วก็ตัดสินใจไปแจ้งความนะครับ
ทั้งนี้อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ร้านนี้เคยเก็บเงินได้ประมาณห้าแสนบาท
ก็ติดตามเจ้าของเอาคืนได้เช่นกันอันนี้น่าชื่นชมนะครับ
ต่อมาครับนางสาวดารุณีเจ้าของทรัพย์สิน
เดินทางไปที่สอนอแล้วบอกว่าตัวเองเป็นแม่บ้าน
แล้วก็เปิดร้านขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานขับรถออกจากบ้าน
โดยเบิกเงินสดจากธนาคารเพื่อไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล

โดยไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นลืมกระเป๋าเอาไว้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
และสาเหตุที่ต้องพกของมีค่ามากขนาดนี้
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเคยถูกโจรขึ้นบ้านแล้วถึงสองครั้ง
ทรัพย์สินไปกว่าห้าแสนบาทก็เลยไม่กล้าไง
อืมจะไปไหนก็เลยพกทั้งเงินสดพกทั้งทองคำไปทั้งหมดทั้งมวลเลยครับ
แต่ว่าครั้งนั้นตอนเงินหายไปห้าแสนบาท

ทั้งนี้ก็ขอบคุณทางร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มอบเงินสดให้เป็นขวัญกำลังใจ

ครับ ทีนี้คุณพี่ดารุณีก็ต้องมานั่งทบทวนแล้ว
ว่าหลังจากนี้จะเอาทรัพย์สินไปติดตัวไปด้วยหรือเปล่า
จะไว้ที่ไหนดีนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นการยกย่องคนดี
อันนี้ก็เป็นสินน้ำใจเล็กน้อยนะครับ
ทางด้านของส่วนสำราญราชเองก็จะเสนอ
ผู้บังคับบัญชาพิจารณามอบประกาศนียบัตรให้กับนางนุจนา
แล้วก็นางเทวีเพื่อเป็นเกียรติแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจต่อไปนะครับ
ครับนี่กลายเป็นประเด็นพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่ง